เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
อาบน้ำมาหอมชุ้ยขนาดนี้
สงสัยคืนนี้ต้องมีเรื่องดี

วันนี้เรามาสมกินกลุ่มไก่สมไก่กลุ่มกิ่งกันดีไหมจ๊ะ
เป็นสามีภรรยาไม่ต้องเขินกันขนาดนั้นก็ได้ครับ

สงสัยจะถึงเวลาเผด็จศึกแล้ว

พี่จะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอ
เอาเลยครับพี่จัดเลย
คืนนี้ผู้ชายอย่างเรามันต้องประกาศศักดา
ทำไมวันนี้เมียเรามันหน้าวีเชฟด้วยวะเนี่ย

แต่ดูเหมือนเท้าเป็นรูปตัววีแทนนะพี่

แล้วทำไมนอนหันหัวกลับไปทางนี้เล่า
จุ๊บไปเต็มที่เลยเนี่ยสงสัยต้องไปแปรงฟันละมั้ง
พูดแบบนี้สงสัยจะวอนโดน

แหมเท้าฉันสะอาดกว่าปากแกอีก
แล้วนี่ทำไมมานอนกลับหัวแบบนี้
เออไม่ใช่แค่พี่หรอกครับที่อยากจะรู้

ก็วันนี้ฉันไปเจอในอินเตอร์เน็ตมา
เขาบอกว่าเพื่อการงานและชีวิตที่ราบรื่น
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ห้ามหันหัวนอนไปทางทิศใต้หรือทิศตะวันตกเด็ดขาด
เพราะหัวเตียงมันอยู่ทางทิศใต้
คุณภรรเมียก็เลยกลับหัวนอนซะงั้น
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นี่ถ้าหันหัวนอนไปทางทิศใต้ทิศตะวันตกนี่

ทำไม ไม่เชื่อฉันเหรอ

เชื่อจะเชื่อเชื่อจะเชื่อ น่ารักมันต้องอย่างนั้นแหละ ไปวันนี้นอนหัวไปทางนู้น
นี่นอนฝั่งนี้นะ ใช่ ไม่ต้องถามเยอะ นอนเชื่อเมีย

ความเชื่อนี้หลายคนก็น่าจะสงสัย

ช่วยไขข้อสงสัยให้หน่อยได้ไหมครับ

นอนห้ามหันไปทิศใต้หรือทิศตะวันตก
เพราะจะส่งผลร้ายต่อผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ

ไม่จริงเพราะว่ามันคือชื่อที่คนไทยนำมาต่อเติมนะครับ
ความเข้าใจใน ทิศนอนของศาสตร์ฮวงจุ้ยประเทศไทย นะครับ

แต่พอมาเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยไทยก็เอาคำมาเกี่ยวข้องว่า
ถ้านอนหันไปทิศตะวันตกเดี๋ยวชีวิตจะตกต่ำนะ
ซึ่งจริงๆแล้วทิศตะวันตก ก็จะมีพลังงานที่ดีและไม่ดีซ่อนอยู่ตามองศาของทิศ
ส่วนในทิศใต้ที่ว่าถ้าหันไปแล้วจะอยู่ใต้เขาเสมอ
ซึ่งในศาสตร์ฮวงจุ้ยโบราณเขาจะให้เลือกบ้านหันไปในทางทิศใต้
เพราะว่าเป็นทิศที่รับลมตลอดทั้งปีนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าดีหรือไม่ดีเราต้องสังเกตอย่างเดียว
สังเกตด้วยตัวเราเองเท่านั้นครับ
ถ้าไม่ดีเราต้องลองทดลองปิดหน้าต่างดูแล้วสังเกตดูใหม่ว่า
ตั้งแต่ปิดหน้าต่างไม่ให้พลังงานเข้ามาในห้องนอน
แล้วส่งผลถ้าดีขึ้นแสดงว่าพลังงานที่เข้าตรงทิศนั้นไม่ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ